วันนี้มีเหตุรถตู้รับส่งพนักงานเสียหลักชนราวสะพานที่จังหวัดชนบุรี
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับ
สาเหตุนั้นคาดว่ามาจากคนขับที่เกิดอาการหลับใน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงนำเครื่องตัดทางเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ห้า คน
ที่ติดอยู่ในรถตู้ที่เสียหลักพุ่งชนกับราวสะพาน บนถนนสาย สามสามหนึ่ง หนองปรือมาปู
ในพื้นที่ตำบลหนองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
โดยราวสะพานเสียบเข้าระหว่างกลางเบาะที่นั่งคนขับกับผู้โดยสาร
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาพักใหญ่จึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้ทั้งหมด
ซึ่งพบว่านางสาวพันรายชมพูสิงห์ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนอีกสี่คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
ในนิคมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ดสองแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนกับราวสะพานอย่างจัง
ซึ่งสันนิษฐานว่าคนขับรถตู้น่าจะมีอาการหลับใน
พนักงานสอบสวนเตรียมสอบปากคำคนขับรถตู้เพิ่มเติม

และพิจารณาดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาท
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีรถเก๋งสีฟ้า

ทำให้ตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรง
คนขับขี่กระเด็นลอยข้ามรถเก๋ง
กระแทกกับป้ายทางเข้าจนแน่นิ่งไป
ไม่นานหญิงสาวคนขับรถเก๋งลงมาจากรถด้วยความตกใจ

รีบวิ่งเข้าไปดูอาการและแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ

ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
นายอำนวยแก่นสังอายุ เจ็ดสิบหก ปีผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
แล้วจู่รถเก๋งคันนี้เลี้ยวเข้าซอยไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์

หลังเกิดเหตุกู้ภัยพุทธธรรมสงเคราะห์
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ที่จังหวัดชนบุรีเพื่อทำการรักษา
ชาวบ้านช่วยกันพัดวีนางสาวสุดาพรลาโขงอายุ สิบเก้า ปี
ชาวนครพนมที่ได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนน

หน้าห้างโรบินสันศรีราชาจังหวัดชนบุรี

สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา

ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนท้ายอย่างจัง

จึงจะเชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
สวัสดีครับ